รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

วันศุกร์ที่สิบหกนี้นะฮะจะเป็นวันตรุษจีนแล้วนะครับ
คนจีนรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ
เขาจะรู้นะครับว่าจริงแล้วควรจะต้องทำบุญไหว้เจ้ากัน
ไหว้บรรพบุรุษกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเราจะต้องว่ายังไง

ตรุษจีนเนี่ยถ้าสมมุติเราย้อนกันไปเนี่ยจำได้
หนึ่งตื่นมาให้คิดแต่สิ่งดีห้ามพูดคำหยาบ

ห้ามพูดคำหยาบให้คิดแต่ความเป็นสิริมงคล
อะไรอย่างนี้อังเปล่าต้องเอาจากคุณเพราะคุณแก่กว่า
รวมไปจนถึงที่สำคัญเนี่ย ปีชงจะเริ่มทำงาน

ตรุษจีนสิ่งหนึ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนเขาเชื่อกันเหลือเกิน
คือการไปไหว้เจ้าไปขอพรไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ไหว้บรรพบุรุษและก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มูขั้นเทพรับ อาสาเลย เขารับอาสาเลยจะพาไปไหว้พระรับวันตรุษจีน อาจารย์รักเลขานิเทศ
ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มที่จังหวัดนครนายกครับ

เราจะไปกับมูขั้นเทพของเรานะครับอาจารย์ลักษณ์ไปเลยครับ

สดีครับพี่หนุ่มกัญชัยคุณมดดำ
ผมอยู่ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้ม มหามงคลพุทธสถานแบบมหายาน
เป็นที่สการแห่งสาธุชนนี่ใกล้ตุจีน
ผมจะต้องพามารับสิริมงคลเพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตา
พุทธสถานจีเต็กลิ้มกลางไล่กลางทุ่งอย่างนี้
คือ อาจารย์กวงหรือสินแสนาวิน อดีตพระครูประหลัดเสียกวง ณวัดเล่งเนยี่
และท่านได้บวชเรียนถึงยี่สิบปีหลังจากนั้นจึงได้ละศึกษาลาเพศ
แล้วมาเป็นปฐมเหตุให้เกิดนำศรัทธาสร้าง พุทธสถานจีเต็กลิมยิ่งใหญ่กลางทุ่ง
มีมหามงคลที่จะ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตแก้ปีชงไหว้พระไหว้เทพเสริมราศี
นำมงคลไปเปลี่ยนแปลงพลิกดวงชะตา เดี๋ยวเราไปพบอาจารย์กวงสินแสนาวิน
แล้วก็ไปสักการะจุดที่สำคัญจุดแรกของจีแจ๊กลิมคือจุดอินหยางหรือยินหยาง
ที่จะมาแล้วต้องมาที่นี่เดี๋ยวตามมาเลยครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ โอ้โห ดีใจมากเลยครับ ที่วันนี้มาเยือนถึงพุทธฐานจีเต็กลิ้มเลยครับ
ครับที่นี่เป็นที่มหามงคล คนไทยเชื้อสายจีน ในราวๆสองร้อยถึงห้าร้อยสกุลแซ่ ครับ
คือตั้งแต่โบราณแล้วเนี่ยประเทศไทยประเทศจีนเหมือนกับเป็นเมืองพี่เมืองน้อง
ใช่ ตรงเนี้ย จีเล็กลิมเนี่ยมีที่มายังไง ครับ คือพุทธจีลิ้มสร้างตั้งแต่พศ
แล้วก็พัฒนาจาก เรื่องของ ความคิดแห่งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย
อาจารย์จุดที่ยืนนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยลานอะไรอาจารย์ อันนี้เขาเรียกว่าลานพลังอินหยางหรือลานฟ้าดิน
ปกติเราไปในวัดจีนหรือสรรเจ้าจีนจะต้องมีเสาเทียนฟ้า

อันนี้ไม่ได้มีเสาแต่มีจุดที่เรียกว่า

แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปดทิศที่เป็นเส้นกั้นทั้งหมดเป็นรูปแปดทิศ
แต่ว่าที่เราไม่ได้ใส่สีดำสีขาวเราเรียกว่าแปดทิศพิเศษ
เขาเรียกว่าบ่อเก๊ก หมายความว่าเป็นแปดทิศที่ อ่า ไม่มีรูปลักษณะ
แต่มีเน้น อิ่มเอียงคือเน้นดำขาวอย่างเดียว

ที่เรายืนบนจุดสีขาว คือเย็น

นี่ผมนี่อาจารย์ใส่ใส่ถุงเท้าดีผมเท้าเปล่านี่สุดยอดฮะ เออร้อน
ร้อนจริงที่ถ้าเกิดใครมาเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าร้อนจริง
แต่มายืนนี่ขาวเย็นมันเป็นพลังที่วางห่วงจุ้ยไว้
ในขาวมีดำนะในดำมีขาว

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต
นี่คือจุดแรกที่มาที่นี่แล้วไหว้อธิษฐานสี่ทิศ

ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าลานที่เราจะสามารถขอพรทั้งสี่ทิศ
เหมือนกับว่าเปิดห้าธาตุของดวงชะตาชีวิตเรา
ให้ข้างหนึ่งยืนข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวแล้วก็สวดขอพร
สิ่งใดที่เป็นมงคลก็จงเข้ามาในสู่ในชีวิตเราครับ
เบื้องหน้าของเรานะครับนี่นะครับ ครับ

ตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์รวมพลังของทวยเทพ
อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งไหมว่า ผมมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรก็แล้วแต่นะ
แม้แต่การทำงานมีอุปสรรคมีปัญหา
ผมจะมาเอาธูปสิบหกดอกมายืนตรงจุดนี้แล้วขอ
แล้วก็สำเร็จ อาจารย์ครับมายืนอธิษฐานนะครับ

ทิศแรกคือหันหน้าไปทาง

ก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมชัมภราจเลนนายเยนสวหา โอมชัมภราจเลนนายเยนสวหา โอมชัมภราจเลนนายเยนสวหา ข้าแต่ทวยเทพทุกพระองค์

ที่สถิตณพุทธสถานจีเต็กลิ้มแห่งนี้ ที่สถิ
ณพุทธทหารจีเต็กริมแห่งนี้ ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้านายลักษณ์เลขานิเทศ
ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา

ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุ

ตราบกาลและนานเทอญ ตราบกาลนาน
เทิน

จะมีหนึ่งก็คือเทพเฮ่งเจีย
อันนี้เราก็อธิษฐานในใจเอานะครับสี่ทิศ
ร่ำรวยโชคดี เป็นมงคล

มันก็มีพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิมแล้วก็มี เป็นวิหารองค์ชัยสิงเอี๊ยะหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อยู่ ในวิหารเบื้องหน้านะครับครับครับ
ขอพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์และองค์เศรษฐีนยกประสิทธิ์ประสาท
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขเปิดดวงชะตาตั้งแต่บัดนี้เถิด
หันตรงด้านนี้ถ้าด้านหลังนี่จะเป็นข้างหน้าจะเป็นเทพ
และด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรอห้าอยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีเตาสลายเคราะห์ แล้วก็มีเทพก วงลู่ นะครับ อ่า อ่าเทพกวงลู่อยู่ ครับ
ขอเทพผู้รักษาในทิศใต้นี้ประสิทธิ์ประสาท
ความเป็นมงคล และสลายเคราะห์ภัยทั้งหมด
แก่ข้าพเจ้าและแฟนรายการนั้นเทิน
สิ่งสุดท้ายจะต้องตั้งจิตด้วยความสงบสูงสุด
ด้วยการก้าวเท้าข้างหนึ่งอยู่ข้างดำและข้างขาว
หมายความว่านับจากวันนี้เราสามารถผ่านทั้งอุปสรรค
และได้ทั้งความโชคดี แล้วก็อธิษฐานว่า ครับ
ข้าแต่ทวยเทพเทวาทุกพระองค์ ข้าพเจ้า ข้าแต่ทวยเทพเทวาทุกพระองค์ ข้าพเจ้า
นายนาวินอมิตาเรืองเกต นายรักเลขานิเทศ
ขอทำการงานใด ๆจงสำเร็จด้วยพรอันประเสริฐนี้ ขอทำการงานใด
ด้วยพรอันประเสริฐนี้ จงประสิทธิเม จงประสิทธิเม จงประสิทธิเม จงประสิทธิเม จงประสิทธิเม
สาธุสาธุ
นี่ก็คือการข้ามพ้นไม่ว่าทั้งเรื่องที่เป็นอุปสรรค
แล้วก็ผ่านเข้ามาในเรื่องดีเรื่อง ดีคืออยู่ ดี

เอาละครับอาจารย์จุดต่อไปสำคัญมากครับ นะครับ
ใครเกิดปีชงอาจารย์ปีชงปีนี้มีอะไรบ้าง
ก็คือมีปีจอเป็นเจ้าปี ปีจอ
ปีมะโรงเป็นผู้ชง ปีมะโรง

จะทำไงล่ะต้องปัดตัวแก้เคราะห์ปีชง
ทำยังไงล่ะตามมาครับเราไปที่วิหารพระภัยสัตว์
นี่แหละครับจุดสำคัญไฮไลท์และเป็นที่จะทำให้คุณหมดทุกข์และพ้นเคราะห์
เชิญครับอาจารย์พาไปหน่อยนะครับ ครับ
ครับเราเข้ามาในวิหารพระภัยสัตว์แล้วนะครับ
เบื้องหน้าคือพระภัยสัชยะคุรุพระพุทธเจ้า
อาจารย์ครับเบื้องหน้าแล้วครับโอ้โหครับนี่คือ เทพอะไรครับ

เป็นรูปกระต่ายที่เกาะอยู่บนที่เสียนของท่าน

เพื่อให้เทพบริวารที่จะมีเคราะห์สำหรับปีชงเนี่ยหมดเคราะห์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็คือปีนึงเนี่ยเราก็จะมีการเชิญมาอยู่ด้านหน้านี้สี่องค์เล็ก
คือแต่ละปีเนี่ยสี่องค์นี้จะถูก หมุนเวียนสับเปลี่ยน
เช่นอย่างปีนี้เนี่ยก็จะมีปีจอ ปีมโรง ปีมะแม่และปีฉลู
อีกสี่องค์มาทำหน้าที่ แล้วพอหมดปีปุ๊บก็จะสับเปลี่ยนอีกสี่องค์มาทำหน้าที่
โอ้โหอาจารย์เอามาครบเลยนะมาคุ้มครองดวงชะตา

คนไทยเนี่ยเขาจะใช้การอธิษฐานกรวดด้วยน้ำ

คนจีนแปลกอธิษฐานไหว้ด้วยจุดการจุด

เพราะฉะนั้นเทียนเนี่ยเขาถือว่าเป็นการให้ความสว่างแก่ดวง

คนจีนเนี่ยถือว่าความอบอุ่นความสุขจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับอาจารย์นี่นี่แผ่นปัดดวงชะตา
ที่ตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศจะต้องมี
ไอ้กระทงปัดแก้เคราะห์ปีชงเนี่ย

ทางสรรเจ้าจีนทางวัดเล่งในยี่หรือจีนเล็กลิ้มเอง
ก็มักจะมีไอ้ตัวแบบเป็นแผ่นแบบ นี้กระทงปัดตัวปัดตัว

อันนี้เป็นกิมเกียหรือว่าเป็น กระดาษปัดเคราะห์สิบสองแผ่นสิบสองเดือน

อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกกุ้ยนางแปลว่าอุปถัมภ์
กุ้ยนางอุปถัมภ์ต่อมาโตหู้ทีใช่ไหมอาจารย์

อ่าเป็นเหมือนกับพาหนะหรือบริวาร

ใช่ฮะด้วยยวดยานพาหนะต่างก็จะได้ปลอดภัย
ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกใบบัวหรือว่าตุ๊กตายกมือขึ้นมือลงเนี่ย

คือที่พุทธาเจี๊ยกลิ้มเราจะมีจุดยืน

หลักเขตนะฮะจะมีเสาด้านข้างทั้งสี่ต้น

ก็คือหมายความว่าเวลาคนที่เราปัดเคราะห์เนี่ย
เคาะนั้นก็จะได้ไม่สลายออกไปนอกเขต

แม่นอนป่วยมาไม่ได้ลูกมาทำเขียนชื่อแม่ทำให้ได้ไหม

พ่อแม่มาลูกอยู่ต่างประเทศทำให้ลูกได้ไหม

เด โส หาเดือนที่หนึ่ง

พอหลังจากที่เราปัดเสร็จแล้วนะครับ
เราก็มาอธิษฐานในสิ่งที่เราคิดว่า
นับจากที่เคราะห์เราหมดแล้ว
ปัดหมดแล้วอยู่ในกระทงสลายเคราะห์
เราก็มาอธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลของชีวิต
ขอตั้งจิตอันเป็นมงคล
จงได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือ

จากทวยเทพเทวาทุกหมู่เหล่า
รวมทั้งบริวารของพระองค์
จงได้โปรดเมตตาคุ้มครองข้าพเจ้า
ในตลอดนับจากนี้หนึ่งปีเต็ม
ให้ปราศจากศัตรูและหมู่มาร
จงเร่งให้การช่วยเหลือข้าพเจ้า

พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาใบดวงนี้
ดวงคือมีชื่อวันเดือนปีเกิดเรา

แล้วแผ่นสลายเคราะห์นี้ก็จะเอาไปเผาในเตาสลายเคราะห

นะครับ น่ะนี่คือเสร็จพิธี อันนี้คือเป็นโหล อาจารย์แล้วนี่อะไรเนี่ยอาจารย์
ใบที่สอง ใบที่สองป้องกันเหมือนจันฉาย
ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมายเออดีนี่นะแต่เนื้อคู่มิได้ชมสมประสงค์
ว้า แห้วเหมือนเดิม ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้
เอ่ยโอ้ฟันธงโอ้ดีมากดีมาก
ท่านผู้ชมครับนี่คือ เตา สลายเคราะห์เราปัดตัวแก้เคราะห์แล้ว
มาสลายเคราะห์กันครับครับใบนี้เราจะนำมาจุดแล้วก็สลาย
พอเวลาเราจะสลายปุ๊บเนี่ยเราจุดปุ๊บเราใส่เข้าไปแล้ว
เราไม่ต้องพูดอะไรหันหลัง เราหันหลัง เพราะเราจบแล้ว
หนีไม่ต้องไปมองเพื่ออะไรอวรนะครับ เออห้ามหันหลังกลับมองนะครับ
เดี๋ยวมันตามเราไปต่อนะฮะ เราต้องเราต้องตัดจากจิตใจ
มีคนเขาชอบหาว่าผมเนี่ยทายดวงตัวเองจะตายตอนสี่แปด ครับ
ผมไม่ได้ทายอาจารย์ผมทายทำยังไงต่อชะตาคุณอยากต่อชะตาไหม
มีอาม่าอากงอาแปะคนเคารพรักอยากให้อยู่อีกสักนิดนึง
หรือคนอายุยังไม่ถึงแก่การตายทางหลักจีนมีวิธีต่อชะตา
แล้วผมบางคนแซ่อึ้งอะตึงนังนะอาจารย์นะผมมีวิธีนะ
นี่ต้องเตรียมอุปกรณ์ คุณจะเตรียมส้ม หรือคุณจะเตรียมหัวหมูเป็ดไก่ได้หมดเลยครับ
แต่เตรียมมาเสร็จห้ามไหว้วางเฉย
สารเจ้าเทพกวงลู่เทพต่อชะตา
มีที่เดียวในประเทศไทย คือที่จีเต็กริมเท่านั้น
นี่วางเลยเทพสององค์เนี่ยตามหลักจีนเขาเทพเหนือเทพใต้
เขานั่งเล่นหมักลุกจีนอยู่นี่เราทำอย่างนี้
แกะส้มนะถ้ามีหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เฉือนสักนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วทำไง ใส่มือหมับเขาให้

ข้าแต่เทพกวงลู่เทพเหนือเทพใต้
ท่านแอบทานผลส้มของข้าพเจ้าแล้ว
ขอให้อายุของข้าพเจ้าจาก สี่สิบแปด กลับเป็น แปดสิบ
ขอให้แม่ของข้าพเจ้าพ่อของข้าพเจ้า
อายุยืนอยู่เพื่อให้ข้าพเจ้าได้แสดงความกระตันยู
ก็ขอท่านจงประธานโอกาสนี้
ต่อชิดให้บีดาแห่งข้าพเจ้ามารดาข้าพเจ้า
ไปถึงอายุแปดสิบหรือเก้าสิบปีแบบสุขภาพแข็งแรง
ข้าพเจ้าจะได้แสดงความกระตันอยู่สืบไปนั้นด้วยเถิน
วิหารเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตราที่เป็นหยก
หยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนักพันกิโล
ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาขอ
ด้วยบุญกุศลนี้จงบังเกิดชื่อนี้เป็นมงคล
เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตาจงได้ประทานพรนี้
แก่อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศด้วยเทอญ

ใครที่เป็นคู่กันแล้วทะเลาะกันอยากให้ครอบครัวนั้นอบอุ่น

ครับ คนจีนเขาเรียกว่าก๊วยเหล่ากง
มาอธิษฐานขอพรได้นะครับ
แล้วขอให้เราพบเนื้อคู่ที่เป็นมงคล
ใครมาไหว้คืนวันที่สิบห้าเช้าวันที่สิบหกมีโชครับทรัพย์ฟันทง